ไปแอบชอบรุ่นพี่ทีนี้ก็มาปรึกษาตา
แต่ปรากฏว่าตาบอกว่าเดี๋ยวตาเนี่ยจะทำเสน่ห์ให้ไป
ไปมาตาไม่ใช่ทำเสน่ห์ค่ะ
ตาเนี่ยทำไม่ดีไม่ร้ายกับหลานด้วยนะคะ
ข่มขืนหลานตัวเองหลานแท้ของตัวเองเนี่ย
แล้วเหตุการณ์นี้นะมันเกิดขึ้นต่อเนื่องมา สี่ห้า ปีแล้วคุณคิดดูสิ
ท้ายที่สุดหลานทนไม่ไหวหลานไปบอกครู
แล้วเรื่องนี้มันก็เลยแดงขึ้นมาค่ะ
เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในครอบครัวที่ฟังแล้วมันก็สะเทือนใจนะคะ
นี่ตอนที่ชุดเฉพาะกิจในจังหวัดชายภูมิเนี่ย
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวคุณตาได้
ตาคือนายฉลาดวัยหกสิบปีค่ะ
ไปจับได้ที่กระท่อมปลายนาที่อำเภอเมืองชายภูมินี่แหละ
ตาคนนี้นี่แหละเป็นผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราวหลาน

แล้วในกระท่อมเจอพวกจดหมาย
จดหมายเนี่ยเป็นจดหมายเพียบเลยนะ
เจอหลายฉบับเลยถามว่าตาจดหมายพวกนี้คืออะไร
นี่จดหมายพวกนี้คือจดหมายที่ตาเนี่ยเขียนให้กับหลาน

คุณมีอะไรบ้างอะเนี่ยอย่างฉบับนี้ค่ะ

บอกว่าไงคะบอกว่าเมียรัก

จะรักษาสิวให้นะคืนนี้หายแน่ต้องต่อเนื่องนะสามคืน
เวลาจำกัดคืนนี้แก้ผ้ารอด้วยนะ
แล้วก็มีการวงเล็บว่ากุมารวงเล็บข้างล่างว่าห้ามรำคาญนะเฮ้ย

นี่คือตาจะรักษาสิวให้หลาน
มันมีอะไรแฝงนอกเหนือจากนั้นไหมหรือว่าจะรักษา
เพื่อที่จะให้หลานดูดีเพราะหลานไปแอบชอบรุ่นพี่

ทำไมต้องมีสั่งให้แก้ผ้ารอยังไม่หมด

นี่เขาบอกจะรักเมียคนนี้ตลอดไปเดี๋ยวก่อนหลานนะ
แต่เรียกว่าเป็นเมียแล้วเหรอ
คือองค์ดำจะรักษาสิวฝ้าให้หายขาด

จงตั้งใจเรียนคนลำบากคือแม่เราเราต้องช่วยกันรักษาไว้
จะมีแฟนไม่ได้นอกจากองค์ดำสั่ง
คือเมียเราเวลาทำในจุดมีความสุขมาก
แล้วมันจะลดน้ำหนักและฮอร์โมนเพศได้ดีกว่ายาหลายชนิด
กลับบ้านเราองค์ดำจะเข้าไปทำทุกคืนให้หายเลยสิว
น้ำหนักต้องให้เหลือสี่สิบห้าพอไหม

คือถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉลาดเนี่ยนะบอกว่าผมก่อเหตุจริง

คือเขาก็อธิบายนะว่าตัวเขาเนี่ยมีมีความต้องการสูงมาก

คนเป็นได้แต่ไม่ใช่การไปกระทำชำราวหลานค่ะ
ใช่แล้วคือเขาพยายามอธิบายต่อด้วยนะว่าคือถามว่าแล้วทำไมตาถึงทำแบบนี้ไง
แล้วภรรยาของตาล่ะก็มีไงแต่อายุมากกว่า
ก็เลยมาทำกับเด็กกว่าก็คือมาทำกับหลานแทน
แล้วถามว่าเวลาก่อเหตุนี่ก่อเหตุตอนไหน
ก่อเหตุกลางวันเลยเพราะว่าภรรยาน่ะไม่อยู่ภรรยาออกไปข้างนอก
ทีนี้ก็เลยจัดการหลานเลยค่ะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีบอกนะว่า
จากการสอบสวนผู้เสียหายเนี่ยน้องเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะน้องอยู่มหนึ่ง
น้องอยู่ม๑น้องอายุสิบสามเองแล้วก็หลงรักรุ่นพี่ม๔
ก็เลยไปบอกตาตาเนี่ยก็มาทำเหมือนกับเสน่หยาแฝดให้อะ
ตาบอกว่าต้องถอดเสื้อผ้านะหลานเดี๋ยวจะลงยันจะลงเมตตามหาเสน่ห์ให้
แล้วหลานหลานก็เชื่อค่ะตอนนั้นเด็กไม่รู้โดนตาข่มขืนแบบนี้
ต่อเนื่องเลยนะตั้งแต่ หลานอยู่มหนึ่งจนหลานอยู่มห้า ค่ะ
ปีที่โดนแบบนี้ค่ะจนพอมาหลานอยู่มห้าหลานก็โตพอแล้วไง
ทนไม่ไหวแล้วอะ ทำยังไง ดีมาบอกครูแล้วท้ายที่สุดเรื่องนี้มันก็แดงมา อืม
นำไปสู่การจับกลุ่มตัวของตาได้นะคะนักข่าวของเรานะไปที่บ้าน
บ้านทรัพย์รวงใส่จุดตรงนี้แหละที่ตาเนี่ยโดนจับเลย
ถามว่าไปเจอใครไปเจอลุงกับป้าของของนายฉลาดนี่แหละ
ลุงเนี่ยคือนายประมวลหลั่นจันทึกอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ป้าของนายฉลาดเนี่ยคือนางจูมคำหลั่นจันทึกอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ก็เล่าให้กับนักข่าวฟังนะรู้เรื่องแล้วรู้ที่ฉลาดนะ
ข่มขืนหลานตัวเองฉลาดมาเล่าให้ฟังแล้วลุงกับป้าก็เลยถามไปว่า
ฉลาดจะทำแบบนั้นกับหลานทำไมเนี่ยเองทำบ่อยหรือเปล่าเนี่ย
ฉลาดบอกแบบนี้ลุงป้าก็ทำนานนานครั้งละจ้ะ อืม
ป้าน่ะยังเคยไล่ฉลาดนะไม่ให้มาพักไม่ให้มาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ให้ออกไปไปอยู่ที่อื่นเลย โอ้โห ลุงป้าทำไมลุงป้าไม่แจ้งตำรวจนะคะ
นี่ไง แล้วอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ที่คุณณัฐนันท์อ่านข้อความในจดหมายค่ะ
ที่ในฉลาดเขียนให้หลานแล้วมันมีคำว่าอะไรนะองค์ดำ
องค์ดำใช่ไหมคุณงงไหมว่าอะไรคือองค์ดำ
เนี่ยนายฉลาดเนี่ยเขาอ้างตัวเป็นองค์ดำอ้างว่าเก่งดูดวง
ว่าแบบเนี่ยทำเสน่ห์เก่งแล้วเอาจริงป้าบอกว่า
ฉันก็ยังเชื่อเลยจ้ะฉันก็ยังให้ฉลาดเนี่ยดูดวงให้ฉันอยู่เลย
อืมทีนี้ค่ะทางผู้อำกับที่สพชัยภูมิเนี่ยนะคะ
บอกว่าพอจับกลุ่มตัวนายฉลาดได้แล้วเนี่ยนะต้องส่งให้ที่สพหนองบัวแดง
เจ้าของพื้นที่เนี่ยแจ้งข้อหาตาเนี่ยโดนไปแน่แหละ
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวคุมตัวฝากขังศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ
นี่ดูดวงเก่งแล้วดูดวงตัวเองไหมว่าท้ายที่สุดเนี่ยค่ะ
ตัวเองต้องมาอยู่ในคุกแบบนี้เพราะว่าทำกับหลานนะคะ
แต่จริงๆลุงป้าน่าจะแจ้งตำรวจตั้งแต่ต้นที่ ทราบนะคะ อ้อ ค่ะ